เรามาติดตามความคืบหน้ากรณีพี่ลูกตาลกันหน่อย

เพราะว่าผ่อนชำระเงินไปทั้งหมดแปดแสนกว่า

ยังไม่รวมทรัพย์สินที่วางเป็นหลักประกันอีกนะคะ
แต่ปรากฏว่าเงินต้น๑ล้านสี่แสนมันยังไม่ลดสักที
ก็เลยอยากจะเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดเจนค่ะ

จากทางฝั่งคุณจุ๋มค่ะที่ตาพัฒน์นะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ค่ะไปออกรายการนึงมาค่ะ
ยืนยันว่าพี่ลูกตานเข้ามาทำร้ายร่างกายจริง

วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราเลยทำอินโฟกราฟิกมาให้ดูค่ะ

ลูกตาลบอกว่าเธอตั้งใจเอาเพชรไปขายคืน
เพื่อเอาเงินไปขยายธุรกิจฟิตเน็ตตรงกันข้ามเลย
ฝั่งเจ้าหนี้บอกว่านะคะพี่ลูกตานเนี่ยเป็นคนโทรมาขออ้อนวอนถึงสามครั้ง

พี่ลูกตาลเนี่ยผ่อนชำระให้เดือนละประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ

จ่ายไปทั้งหมด แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท

พี่จุ๋มบอกว่าพี่ลูกตาลเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอว่า
เงินที่ผ่อนให้เนี่ยสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ย

พี่ลูกตานอยากให้เคลียร์หักลบกลบหนี้ว่า
ทั้งเงินทั้งทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้ไปเนี่ย

เหลือทั้งหมดนะคะหนึ่งล้านสองแสนบาท
โหสดร้อนค่ะเมื่อสักครู่เลยค่ะ
พี่ลูกตาลเนี่ยเลี้ยวรถมาคุณผู้ชม
มาที่ไทยรัฐทีวีของเราให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

เรื่องนี้ต้องจบที่ศาลและไม่เคยคิดเบี้ยวหนี้ใคร
เพราะที่ผ่านมาก็น่าจะพิสูจน์แล้วว่า

เราเนี่ยไม่ใช่ลูกหนี้ที่หลบหนี้นะ

นั่นคือเหตุผลที่ตันพูดกับเขาอะค่ะ
ด้วยความยุติธรรมนะคะเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้นะคะ
จะใช้มากใช้เท่าไหร่ใช้ตามที่เราสมควรจะใช้
ชดใช้นั้นขอให้สารพิจารณากันแล้วกันค่ะ
แต่ยินดีใช้หนี้เขาค่ะขอให้ตีมูลค่าหนี้มา
ขอให้สารตัดสินใช้แน่นอนค่ะ
เพราะเราก็ใช้มาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแล้ว
นะคะซึ่งทางทีมข่าวของเราพยายามติดต่อคุณจุ๋มนะคะ
ก็ไม่ติดก็ใช่ถ้าคุณจุ๋มดูอยู่นะคะ
เราก็อยากฟังทั้งสองฝั่งแหละหรือมาเจอกันแล้วเคลียร์ไปเลยก็ดีนะคะ
แต่ว่าการให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่อย่างที่พี่แจ๊คเล่ามาเมื่อสักครู่
มันไม่ตรงกันมันเหมือนหนังคนละม้วน
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของศาล
ในการตัดสินพิจารณาต่อไปในอนาคตแล้วกันนะคะ